ป๋าหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะโหลด หรือยังเป็กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ
มได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับ
คุณล่ะโหลดหรือยัง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสั ดีค่ะ สวัสดีคร บ สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน
วันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาห้าโมงเย็นนะครับ

ในรายการร้องได้ให้ล้าน
เป็นรายการที่จะปลุกเซลล์ความรักลูกทุ่งของคุณ
อย่างสร้างสรรค์เพื่อพุ่งไปสู่เงินล้านกับเราค่ะ
เป็นรายการที่ใครที่เป็นแฟนนะครับ

เพราะว่ารายการนี้เราจะมีบรรดาเหล่าเซียนลูกทุ่งขึ้นมาร้องเพลงนะครับ
เนื้อเพลงที่ถูกต้องของเพลงเพลงนั้นคืออะไร

แต่ถ้าเกิดใจร้อนแหมรอไม่ไหวก็โหลดนี่เลยค่ะ
ไทยรัฐแอปพลิเคชันเพียงกดแชร์คอมเมนต์กดไลค์นะคะ
ก็สามารถสะสมคะแนนเพื่อลุ้นรับรางวัลกับทางไทยรัฐทีวีค่ะ
ผู้แข่งขันทั้งห้าท่านนะครับรอเราอยู่แล้วทางด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับทั้งห้าคนเลย ครับ สวัสดีค่ะ ทั้งห้าท่าน

ที่มาเข้าชิงไปแล้วนะฮะทั้งสามท่าน ไปกันเหมือนฤดูใบไม้ร่วง
เพราะฉะนั้นอย่าเผลอไผ่นะคะเรามีตัวช่วยดีนะคะ
ถ้าไม่มั่นใจเลือกมาใช้ได้เลยสามแผ่นป้ายค่ะ
มาถึงการคัดเลือกกันเลยดีกว่านะครับ
ตอนนี้นะครับทุกท่านเตรียมพร้อมเข้าสู่การแข่งขันของเราได้เลย

รู้ว่าแค่ชื่อเพลงนะครับว่าเพลงอะไรกดปุ่มไฟ
กดได้ก่อนและตอบถูกขึ้นมาบนนี้เลย
ไม่ต้องกังวลนะคะตอบผิดยังอยู่ที่เดิมนะคะ
ไม่ตกรอบแต่รอเล่นใหม่ในรอบหน้าค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มาเลยครับ
เพลงอะไร

ดแล้ว นะคะ ใช้เวลาฟังอยู่พอสมควรนะคะอาจจะยังไม่แน่ใจ
พอจะเข้าท่อนร้องปุ๊บรีบกดเลย

เหมาะกับใบหน้าผมมาก จริงหรือเปล่า
คนที่ร้องเพลงนี้ก็หน้าตา เรา โอ้ยเดี๋ยว ก่อน
ตาละไม้คล้ายคลึงกับผมด้วย อ๋อ ถ้าละไม้คล้ายคลึงจะต้องเป็นคุณสังทองสีใสหรืออะไรแบบนี้ อ๋อไม่ใช่ล้อเล่นคุณฝนหล่อจะตาย อันนั้นตายไปแล้วครับ คุณฝนกดแล้วนะครับ
เป็นคนแรกนะครับถ้าตอบถูกได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านเลย

ตอบว่าชื่อเพลงอะไรครับ

ถูก

รักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมง
คุณฝนตอบ

คุณฝนค่ะ

เชิญคุณฝนขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับเราเลยค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ

วงโสภา ชื่อเล่นชื่อน้ำฝนครับ

เมื่อก่อนนี้ผมก็รับจ้างฉีดยานา

รับจ้างหักข้าวโพดทำงานไปผมก็ร้องเพลงไปนึกขึ้นมาได้โอ๊ยผมมันก็เสียงดีเหมือนกันนี่ว่าโอ้ไม่น่าจะมาร้องตามทุ่งนาอะไรแบบนี้ผมก็เลยโอ้มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะไปร้องเพลงในรายการทีวีเขาบ้างเพราะว่าเสียงผมเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเคยเปิดในโทรทัศน์
จะได้เงินหนึ่งล้านบาทผมอยากจะไปออกในรายการร้องได้ให้ล้าน
ยังไงแล้วก็ติดตามเชียร์ผมด้วยนะครับผม
ในที่สุดนะครับวันนี้เราก็ได้ผู้ที่จะมาชิง ค่ะ

อ๋อ เดี๋ยวนะคะ
คุณหาพื้นที่เพื่อคุณจะได้ไม่ตื่นเต้น
คุณฝนคุณรู้ไหมทำไมคนเราถึงตื่นเต้น

เพราะว่าเวลาหลับมันเต้นไม่ได้

เพราะฉะนั้นการตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติ

ตั้งแต่อายุประมาณ

ขวบเนี่ยก็ชอบฟังเพลงลูกทุ่งมาตลอด

มีพี่น้องอยู่สี่คนครับผม

ไม่นึกว่าเป็นแบบว่าอ๋อสี่คนก็เล็กสุดแหละ

ล้ม ผิวผมค้ำ ทำไมอะ

เป็นอะไรครับ ดำขำ

ผมไป ซื้อรถเนี่ยไม่มีดาวสูง

คุณป่าจดแล้วเหรอคะ จดคุณป่าจดแล้วอะ

และตอนนี้ที่ของคุณฝนนะคะ

สวัสดีครับคุณ ดีครับสวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะครับที่เข้ามาเสริมทัพของเราในวันนี้นะครับ

คุณนิกไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งมาคะเนี่ย
ปล่อยให้ดิฉันต้องผจญกับอะไรอยู่ได้ตั้งนาน

อย่างผมดีกว่ามองไงก็ไม่เบื่อ

ผมมองไงก็ไม่เบื่อ เพราะว่า โอ้ทำไมอะ

คุณนิกขยบไปทางซ้ายนิดนึงได้ไหมคะ

รับมือทำไม เราจะได้มีกันและกันครับ

ผมว่าอันนี้อยู่ด้วยกันได้แล้ว

จะทำลายอาถรรพ์เพลงที่หนึ่งของเราได้หรือไม่

เพราะว่าสามท่านแล้วไม่พ้นเพลงที่หนึ่ง

มาถึงเพลงแรกกันก่อนเลยนะครับ

มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ

สวัสดีครับ

พายุยังไม่มาฟ้ายังสดใสนะคะคุณครับผม
ลักษณะกำลังนึกเนื้ออยู่

ผมไม่ค่อยได้ร้องนานแล้ว

ผมจะร้องในแนวลำวงเยอะมากกว่า

เพลงแรกนะครับตกลงว่า

อีซูซูดีแม็กซ์นะครับเขารออยู่นะครับ
ตัวช่วยทั้งหมดหกแผ่นป้าย
ด้วยกันนะครับเลือกได้สามแผ่นป้าย
ตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ

ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่มั่นใจใช้นะคะอย่าเสียดายเลย

กลัวใจเหลือเกิน

อย่าให้พลาดเหมือนสามคนที่ผ่านมา

ถ้าเกิดมั่นใจนะคะเล่นสิคะ

มูลค่า ห้าพัน บาทครับ

ขอให้โชคดีมีสมาธินะคะคุณฝน

ม
คนตายรักจริง ไม่เป็นตรอกกรอกกลิ้ง หญิงคนไหน
รักใครรักจริง รักยิ่งใหญ่ ยอมมอบใจไปให้
คนตายใจดี หากแม้น้องเชื่อพี่ดีแค่ไหน
น้องลองแต่งงานดูก็ได้เพื่อให้หายกัง

น
ก็คือเนื้อจะน้อยไม่เยอะเท่าไหร่ก็จบแล้ว
แล้วก็มีเวลาให้สติได้กันกลองคำพูดก่อนจะออกมาเป็นเสียงเพลง

ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็มั่นใจนะฮะ
เราก็เอาใจช่วยนะครับมาดูกันนะครับ
นะครับคุณฝนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า ห้าพันบาท
นะครับคุณฝน ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน